ที่ผ่านการรับรองความอร่อยระดับมิชลินสตาร์ในราคาเบาๆ เริ่มต้นไม่ถึง ร้อย บาท
ตามไปชิมกับคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ไก่ซีอิ๊วชิ้นโต หนังร่อน เสิร์ฟมาพร้อมๆกับข้าวสวยร้อนๆ
สเค็มนิดเวลาเคี้ยวจะได้ริมรสความหอมของซอสที่แทรกมากับเนื้อไก่
แค่นี้ก็ละมุนจนวางช้อนไม่ลงแล้วค่ะ
สาขาแรกในไทย ต้นตำรับสตรีทฟู้ดชื่อดังจากสิงคโปร์ ดีกรีมิชลินสตาร์
เมนูนี้ก็ห้ามพลาดกับบะหมี่ไก่ซีอิ๊วไก่อวบชิ้นพอดีคำ
เปื้อนซอสซัมบาวหรือน้ำพริกเผาแบบสิงคโปร์
คลุกบะหมี่เหนียวนุ่ม จานนี้หวานๆเค็มๆ กลมกล่อมทีเดียวค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าจะเสิร์ฟให้คนไทยได้ลิ้มลองในคุณภาพระดับเดียวกัน
รสชาติเหมือนสิงคโปร์เด๊ะๆวัตถุดิบทุกอย่างเรานำเข้ามาหมด อะไรก็ตามที่จะทำให้รสชาติเปลี่ยนเราไม่ทำเราทำให้ตรงตามต้นฉบับทุกอย่างนะครับ แล้วความคุ้มก็คือจริงๆแล้วซอสเขาหอมมากอร่อยมากไอ้เครื่องเทศเนี่ย ถ้ามาลองแล้วจะรู้ว่าแตกต่างจากไก่ซีอิ๊วที่เคยทานที่อื่นมาแน่นอน ลูกค้าหลายคนพูดตรงกันว่า
ไก่ซีอิ๊วที่หมักด้วยซอสสูตรพิเศษทำให้เนื้อนุ่มฟูไม่เลี่ยน
ยอมรับในความพิถีพิถันของวัตถุดิบค่ะ
เคยทานที่สิงคโปร์ที่ย่านไชน่าทาวคอมเพล็กซ์
ก็รสชาติอย่างนี้แหละค่ะไข่ต้มซีอิ๊วเนี่ยอร่อย
คือมันจะไม่ถึงกับแฉะมากมันจะแห้งๆยิ่งทานกับบะหมี่นะคะ
จะอร่อยมากแล้วก็ในราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
ไม่ต้องไปไกลถึงสิงคโปร์ทานที่บ้านเราก็ได้แล้วค่ะ
อกจากนี้ยังมีเต้าหู้ทอดสามรสทอดแบบกรอบนอกนุ่มใน
ราดซอสเปรี้ยวหวานรสชาติกลมกล่อม
ตามมาด้วยเมนูร่วมหมูจานนี้ที่มีทั้งหมูกรอบ หมูแดง ซี่โครงหมูย่าง
เนื้อแน่นถึงเครื่องค่ะ

ให้ลูกค้าสามารถเห็นกรรมวิธีการทำของเชฟได้ค่ะ
หรือจะนั่งทานที่ร้านก็สะดวกค่ะ
แวะไปชิมกันได้ที่ Terminal ทเวนตี้วัน ค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน